นะครับแต่เดิมแล้วก็หัวใจอวัยวะภายในที่ทำงานหนักนะครับ
ก็ทำให้อวัยวะภายในหลายระบบเนี่ยล้มเหลวนะครับ

เพราะเราติดจะได้ป้องกันไม่ให้การเกิดการแพร่ระบาดด้วย
จะได้ป้องกันไม่ให้การเกิดการแพร่ระบาดด้วย ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้นี่ยกระดับแล้วนะคะ
เป็นโรคติดต่ออันตรายลำดับที่สี่ตามพรบ โรคแพร่ระบาดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
ท่านใดที่ปกปิดข้อมูลท่านมีโทษนะคะ

อย่างคุณปู่คุณย่าที่กลับมาจากต่างประเทศแล้วปกปิดข้อมูลแบบนั้น
ถ้าท่านทำแบบนั้นเนี่ยต่อไปท่านโดนปรับนะคะต้องรับโทษนะคะ
จากเรื่องของกฎหมายก็เป็นเรื่องของการรับผิดชอบสังคมนี่แหละ

ใช่ค่ะเราชาวไทยเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามตอนนี้ประเทศไทยมีความพยายามอย่างสูง
ทั้งเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดเองแล้วก็การรักษาผู้ที่ติดเชื้อไปแล้ว
เมื่อวานนี้มีข้อมูลออกมาว่ามีผู้ที่ติดเชื้อรายหนึ่งเสียชีวิต
เป็นพนักงานขายของในห้างชื่อดังแต่อย่างไรก็ตามนะคะ
คือผู้ชายคนนี้เข้าไปรักษาในลักษณะของโรคตอนแรกที่เข้าไปรักษาคือไข้เลือดออก
ทีนี้ก็ไปพบทีหลังอีกครั้งหนึ่งว่าติดเชื้อโควิด๑๙
คือถ้าเกิดว่าไปดูไทม์ไลน์ของผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาป่วยเป็นไข้เลือดออกตั้งแต่สิบเจ็ดมกรา ค่ะ
คือตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน

หลังจากนั้นมีการตรวจพบว่าติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า
ส่งตัวต่อมารักษาที่สถาบันบำราชนราดูลห้ากุมภาพันธ์
แล้วใช้ยาต้านไวรัสร่วมด้วย
รักษาจนไม่พบแล้วว่ามีเชื้อโรคโควิดหรือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หนึ่ง
กุมภาพันธ์หลังจากนั้นจู่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์เสียชีวิต
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปหรือฟันทงได้นะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
มาจากโรคไข้เลือดออกหรือโรคโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงบางช่วงบางตอนที่คุณคุณโรสลินอ่านไป
ก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาตรวจไม่พบเชื้อโคโรนาแล้วไง ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจพิสูจน์กันก่อนนะคะ
ว่าเสียชีวิตจากโรคอะไรแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพรวมเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข
เกี่ยวกับโควิดสิบเก้าโควิดหนึ่งเก้าในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้วเอาตอนนี้นับแล้วละกันผู้
มีผู้เสียชีวิตต้องสงสัยละหนึ่งราย
ผู้ป่วยที่รักษาตัวในโรงพยาบาล สิบเอ็ด ราย
อดผู้ป่วยสะสมสี่สิบสองราย
และผู้ป่วยที่อยู่ในเครือข่ายเฝ้าระวัง
คุณตัวเลขนี้สีแดงเนี่ยสองพันเก้าร้อยห้าสิบสามราย
ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเอาติดแล้วหรือยัง

และมีการแพร่ระบาดต่อไปถึงคนอื่นหรือเปล่า
ถึงบอกว่าให้ระวังนี่แหละนี่นะคะ
ส่วนเรื่องของการพบผู้เสียชีวิตคนแรกเมื่อวานนี้
นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ

บอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุสามสิบห้าปี
เป็นพนักงานขายของที่ห้างแห่งหนึ่ง
พบว่ามีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวชาวจีน
เริ่มป่วยปลายเดือนมกราคม
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งด้วยไข้เลือดออก
ก่อนที่จะนำตัวมารักษาต่อ
จากการพบเชื้อโควิด สิบเก้า ที่สถาบันบำราศนราดูร
เท่ากับทอดระยะเวลามาเกือบหนึ่งเดือน
หลังจากนั้นแหละค่ะอวัยวะภายในเสียหายอย่างหนัก
และเสียชีวิตช่วงเย็น ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

หลังจากที่พบว่ามีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ร่วมด้วยนะครับ

มาที่สถาบันบำราศนราดูร
แล้วก็มีการทำการรักษานะครับอย่างเต็มที่นะครับ
จนตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ
ด้วยสภาพปอดที่เสื่อมนะครับแต่เดิม
แล้วก็หัวใจอวัยวะภายในที่ทำงานหนักนะครับ
ทำให้อวัยวะภายในหลายระบบล้มเหลว

นี่แหละค่ะจากคำพูดของอธิบดีกรมควบคุมโรค
คือไม่พบเชื้อโควิด๑๙ตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์
นี่ไงก็เลยอันนี้ก็จะต้องสงสัยอยู่นะคะว่าเสียชีวิตจากโรคอะไรกันแน่

อย่างไรก็ตามที่ระบุว่าผู้เสียชีวิตรายแรก
เป็นพนักงานขายของอยู่ที่ห้างแห่งหนึ่ง
บอกว่าตอนนี้เองทางบริษัทปิดให้บริการที่สาขาศรีวารี
ตั้งแต่วันที่ผู้ชายคนนี้ตรวจพบเชื้อโควิด

แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ
เข้าตรวจบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
และคนที่ทำงานที่สาขาแห่งนี้เรียบร้อยแล้วในวันเดียวกันเลย

จากนั้นมีการทำความสะอาด
มีการฆ่าเชื้ออบโอโซนตามมาตรฐานของกระทรวงอย่างเคร่งครัด
คำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้าและพนักงานอย่างสูงสุด
หลายคนเป็นห่วงไงอยากจะไปซื้อของ
เขาบอกทำตามหมดทุกอย่างแล้วฆ่าเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พนักงานตรวจโรคทุกคนแล้วไม่พบนะคะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธา
หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยสภากาชาติไทยค่ะ
ท่านนี้นะคะนายแพทย์ธีรวัตรเป็นอีกหนึ่งคน
ที่ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เกี่ยวกับเรื่องพบผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า รายแรกในไทย
บอกว่า นี่แหละน่าจะเป็นตัวอย่างที่สำคัญว่าโรคนี้สามารถแพร่ได้
ในคนที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย
และแม้แต่ไม่มีโรคประจำตัวก็มีอาการถึงขั้นวิกฤตจนเสียชีวิตได้
นอกจากนี้นะคะคุณหมอบอกเพิ่มเติมด้วย
บอกว่าจากการวินิจฉัยข้างต้น ผลจากห้องปฏิบัติการออกมาเป็นไข้เลือดออก
ทำให้พยาบาลที่เข้าไปดูแลในวันแรกติดเชื้อไปด้วย
ติดเชื้อโควิดหนึ่งเก้าไปด้วยและมีปอดบวมรุนแรงทั้งสองข้าง
แต่ว่าคุณพยาบาลได้รับยาทันกลับบ้านไปแล้ว
อย่างไรก็ตามนะคะคุณพยาบาลเองเนื้อปอดเสียหายอยู่ระดับหนึ่งเช่นเดียวกัน
และหลังจากที่กระทรวงสาธารณสุขถือว่ายังไม่ฟันทงนะ
ว่าตอนนี้ผู้ชายคนนี้ที่อายุสามสิบห้าปีเนี่ยเสียชีวิตจากไข้เลือดออกหรือโควิด
แต่ว่าทางนายแพทย์ธีรวัตรออกมาแย้งกับข้อมูลนี้อีกครั้งว่า
ไข้เลือดออกไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของผู้ป่วย
รายนี้อย่างแน่นอนตามแบบนี้เลยที่คุณผู้ชมเห็นตัวใหญ่แบบนี้เลย
แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้รอแล้วกันนะคะผลการตรวจนะคะ ค่ะ